ปัจจุบันนี้นาทีนี้เมนูที่ฮิตที่สุดคือเมนูอะไรรู้ไหม

มุกดานรินรักที่ประกาศผ่านบันเทิงไทยรัฐเลยว่า
โอ้โหพี่หนูเนี่ยอยากทำธุรกิจเป็นของตัวเอง
กับการเปิดร้านยำบริหารเมนูแซ่บเอาใจแฟนค่ะ
ซึ่งสาเหตุที่มุกดาเนี่ยเขาเปิดอยากจะเปิดร้านยำเนี่ย
เพราะว่าเขาชอบกินเหมือนพี่แจ๊คเลยชอบกินมากถึงมากที่สุด
คือเขาก็มีหัวด้านการค้ากันนะเนาะ
โปรเจกต์นี้จริงจังนะคะไม่จริงโจ้นะ
เพราะมุกดาเขาเล็งโลเคชั่นเอาไว้แล้วว่า
จะเปิดร้านยำแถวลาดพร้าว
หรือไม่ก็หอการค้ามหอการค้า

ซึ่งมุกดาเขาเรียนจบมาจากที่นี่ใช่ไหมล่ะ

คือหนูเป็นคนชอบกินอะไรที่ง่ายไม่อ้วน

แต่ว่าโซเดียมมันก็หนักเลยเนอะ

เรากินน้ำเปล่าเอาออกได้

ก็คงเป็นจริงได้ค่ะเพราะว่าพี่ชาย

แถวนี้แล้วก็หอการค้าที่มองไว้อะไร
นะคะเป็นกระเทยก็ต้อง กินยา ลูกค้าแน่นแน่
บอกว่ากินเข้าไปมันไม่อ้วนหรอกกินไปเดี๋ยวกินน้ำตามก็ออกได้